ชาวลำปางบอกว่างงกันยกจังหวัดเลยนะคะ
คนหนึ่งขับรถคนหนึ่งไปเกาะอยู่บนหลังคา

ชาวบ้านที่เขาเห็นบันทึกคลิปไว้ได้

เห็นไหมคะ นั่นน่ะคำถามคือต้องการอะไรจากสังคมคะ อืมฮะอันอันนี้ไม่ใช้
สแตนอินนะฮะไม่ใช่ตัวแสดงแทน แต่มันอันตรายครับ ไม่เลย อันตรายมากแล้วคิดนะ
จินตนาการว่าถ้าตกลงมาแล้วรถคันนั้นแหละเหยียบทับเข้าไปเนี่ยโอ้โหดูไม่
จืดเลยนะคะสุดท้ายแล้วชาวลำปางอดรนทนไม่ไหวค่ะถ่ายเป็นคลิปมาเลยนะคะแล้ว
เอามาโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมกับขึ้นข้อความแคปชั่นบอกว่าคือมีคนเกาะตรงหลังคารถ
แล้วรถบีบแตรเสียงดังขับไปมา สองถึงสาม รอบและขับเร็วมากทั้งๆที่เป็น
ถนนแคบมากเป็นเขตชุมชนเขาคิดอะไรทำไมทำแบบนี้งองูสองตัวงงค่ะคืออันตราย
มากๆนะคะชาวลำปางบอกว่าถ้าตกลงมาเนี่ยจะทำยังไงทำยังไงนะคะในคลิปเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วค่ะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนี่ยนอนคว่ำอยู่บนหลังคารถด้านหน้านะคะแล้วกระจกรถทั้งสองข้างเนี่ย
ลดลงมาด้วยแล้วขับผ่านไปแบบนั้นเร็วนะคะคุณเห็นไหมขนาดภาพเนี่ยยังค่อนข้าง
จากการตรวจสอบภาพพบว่าถนนที่ปรากฏในคลิปภาพเนี่ย
เป็นถนนสี่แยกม้าขาวใกล้กับโรงเรียนอนุบาลลำปาง
ซึ่งประชาชนคนทั่วไปชาวลำปางที่เขายืนบริเวณนั้นเนี่ย
เขาสามารถบันทึกภาพไว้ได้ค่ะบันทึกภาพไว้ได้นะคะได้แต่ตั้งคำถามมึนงงและสงสัย
ว่าต้องการอะไรจากสังคมแล้วขึ้นไปบนหลังคาทำไมทำไมนะฮะ
ชาวบ้านที่พบเห็นคาดว่าน่าจะเกิดความจากความคึกขนอง
ขนองเนื่องจากว่าคนขับรถได้ลดกระจกรถทั้งสองข้างลง
เพื่อให้คนที่อยู่บนหลังคารถสามารถเกาะขอบประตูได้

โดยคนขับรถนอกจากจะขับด้วยความเร็วแล้ว
ยังขับหักปาดซ้ายปาดขวาไปบนท้องถนนด้วย
แล้วก็มีการบีบแตรเสียงดังไปทั่วตัวเมืองลำปางเลยนะคะ
ตำรวจเมืองลำปางจ๋าท่านดูแล้วอย่านิ่งดูดายนะคะ
ช่วยกันนะคะนี่คืออะไรนะอันตรายมากครับ